ช่วงนี้จะพาไปดูภัยธรรมชาติกันหน่อยนะคะหลากหลายพื้นที่หลากหลายประเทศเลยทีเดียว
ที่แรกเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเหตุน้ำป่าที่อำเภอท่าสาราค่ะ
ซัดรถกระบะสองพี่น้องวัยหกสิบสี่แล้วก็หกสิบปี
ต้องบอกว่าลอยไปตามกระแสน้ำเลย
คนน้องหนีออกมาเกาะต้นไม้ไว้ได้แต่คนพี่หนีออกมาไม่ได้
ล่าสุดเจอร่างของคนพี่แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยส่วนที่กำลังกับหน่วยราชการ
ค้นหานายประพันธ์ช่วยนาเขตวัยหกสิบสี่ปี
ที่หายไปกับกระแสน้ำป่าตลอดทั้งวันแต่ก็ไม่พบนะคะ
กระทั่งมีเจ้าของสวนทุเรียนแถวนั้นเนี่ยมาแจ้งบอกว่า
เจอศพของนายประพันธ์นอนตายอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า
ในป่ากกใกล้สวนทุเรียนห่างจากริมคลองไปประมาณสักห้าเมตร
ห่างจากจุดที่ถูกน้ำป่าพัดไปเนี่ยเจ็ดกิโลเมตร
จากนั้นก็ได้นำร่างส่งเจ้าหน้าที่ทำการชนะสูตร
ส่งมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ส่วนนายระนองช่วยนาเขตวัยหกสิบปีน้องชายที่นั่งรถมาด้วยกัน
แล้วก็ศีรษะแตกแต่รอดชุดมาได้เพราะว่าเกาะกิ่งไม้เอาไว้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ไปชมคลิปอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมดูให้ดี
นี่ฮะโอ้โหราบเลยนะครับ
จำสภาพไม่ได้เลยว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นอะไร
คือมันเป็นผลจากพายุฝนที่โหมกระหน่ำพัดบ้านหลังนี้
ทั้งหลังหายวับไปกับตากลายเป็นแค่กองเศษไม้กับแผ่นสังกษี
แบบนี้เลยนะครับนะลมฝนพัดแรงมากน่ากลัวมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดมรยอง
เพราะดีก็ไม่ได้มีใครอยู่ในบ้านนะครับก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บไปนะครับ
ผู้โพสต์บอกว่าเป็นพายุที่เข้ามาในพื้นที่ของระยอง
และรุนแรงที่สุดในรอบสิบปี

ราบเป็นหน้ากลองมันเป็นแบบนี้นี่เอง